ออกมาใช้ชีวิตได้ตามปกติแล้วนะคะ

ในช่วงเช้าวันนี้นะครับบรรยากาศที่บริเวณอำเภอบางสะพาน
เฉพาะที่ตลาดบางสะพานแห่งนี้พบว่าประชาชนนั้นก็ออกมาใช้ชีวิตกันตามปกตินะครับ
โดยคุณผู้ชมจะเห็นว่าด้านหลังของผมนะครับก็มีบรรยากาศการซื้อขายกันตามปกติ
โดยมีบรรดาพ่อค้าแม่ค้านั้นก็ออกมาเปิดร้านกันเกือบทั่วทุกร้านแล้วนะครับ
หลังจากที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์น้ำท่วมเมื่อช่วง สองถึงสาม วันที่ผ่านมานะครับ
ซึ่งตลาดนั้นก็เป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบน้ำป่าจากเทือกเขาตะนาวศรีนั้นได้ไหลลงมาท่วมตลาดนะครับ
ตั้งแต่เมื่อช่วงวันเสาร์วันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ
ส่วนบรรยากาศในขณะนี้นะครับก็พบว่ามีประชาชนจำนวนมากนั้นออกมาใช้ชีวิตกันตามปกตินะครับ
โดยมีการออกมาจับจ่ายใช้สอยซื้อของซื้ออาหารในช่วงเช้านะครับ
ซึ่งก็ได้สร้างความคลึกคลื้นให้ตลาดแห่งนี้ขึ้นมาอีกครั้งครับ
โดยนายแพทย์เชิดชายชยวัฒโทนะครับผู้อำนวยการโรงพยาบาลบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นั้น
ก็ได้กล่าวขอบคุณทุกภาคส่วนที่ระดมกำลังกันเข้ามาช่วยทำความสะอาดในพื้นที่บริเวณโรงพยาบาลนะครับ
ซึ่งได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมซึ่งคาดว่าจะสามารถกลับมาเปิดให้บริการเต็มรูปแบบในช่วงเช้าวันจันทร์
ซึ่งจะต้องมีการปรึกษาและก็การประเมินร่วมกับทางนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอีกครั้งในวันนี้นะครับ
โดยล่าสุดขณะนี้นะครับยังคงมีผู้ป่วยที่ยังคงต้องพักฟื้นอยู่ที่อาคารหกชั้นจำนวนสี่สิบสองราย
โดยขณะนี้ได้เปิดโรงพยาบาลสนามอยู่ที่โรงเรียนบางสะพานวิทยา โดยมีการระดมบุคลากรทางการแพทย์พยาบาลมาจากโรงพยาบาลในเขตจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
และในเขตสุขภาพที่ห้าเข้ามาให้การช่วยเหลือในการรักษาตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ
สำหรับพื้นที่อำเภอบางสะพานนะครับได้สรุปความเสียหายเบื้องต้นนะครับ
จากเหตุอุทกภัยที่ผ่านมาโดยข้อมูลล่าสุด
มีประชาชนได้รับความเดือดร้อน
ได้รับผลกระทบทั้งสิ้นประมาณ

หรือ แปดพันหกร้อยห้าสิบหก ครัวเรือน

มีที่อยู่อาศัยได้รับความเสียหาย
ทั้งหมดห้าหลังคาเรือนถนนสายรองถนนภาย
ได้รับความเสียหายหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดจุดสะพานสิบแปดแห่งโรงเรียนเจ็ดแห่ง
และวัดอีกเจ็ดแห่งได้รับผลกระทบ
ซึ่งหลังจากนี้นะครับจะเข้าสู่ขั้นตอนของการทำความสะอาด
แล้วก็ขั้นตอนการเร่งฟื้นฟูพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบต่อไปครับ
และนี่นะครับก็คือบรรยากาศล่าสุดที่เกิดขึ้นในขณะนี้
ที่อำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคิริขัน
ก็พบว่าประชาชนนั้นก็ออก ก็ออกมาใช้ชีวิตกันตามปกติได้แล้วครับ

รายงานจากอำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ